มาแล้วค่ะดิฉันมาถึงหน่วยเลือกตั้ง
จะเตรียมไปเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครและสกแล้ว
แต่ใครที่อยู่พัทยาก็อย่าลืมไปเลือกตั้งนายกเมืองพัทยากันด้วยค่ะ
รุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
เช้าวันนี้ใครเตรียมตัวออกไปเลือกตั้งแล้วก็เช็คสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
เพราะดูเหมือนว่าจะมีฝนตกฝนเทลงมากันตลอดทั้งวัน
หนักบ้างเบาบ้างแต่ละพื้นที่
ตรวจสอบข้อมูลจากโมเดลจำลองสภาพอากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เราจะเห็นว่าพื้นที่บริเวณประเทศไทยตอนกลางนี้นะคะ
จะมีลมพัดแรงเลยค่ะโดยการหอบเอาความชื้นทางด้านทะเลอันดามันเนี่ยขึ้นมาบนฝั่ง
ขณะที่บางพื้นที่ของประเทศไทยนะคะมีอากาศหนาว
เมื่อหนาวกับฝนหนาวกับชื้นมาเจอกันกลายเป็นฝนตกลงมาแบบนี้ค่ะ
ฉะนั้นนะคะตรวจสอบกันดีกว่าว่าภาคไหนจะเจอสภาพอากาศอย่างไรกันบ้าง
ภาคเหนือและภาคอีสานจะมีฝนตกตลอดช่วงนะคะประมาณร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะ
ต้องระมัดระวังอันตรายจากลมพัดแรงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะ
ส่วนอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ขณะที่ภาคกลางภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่นะคะ
ประชาชนในพื้นที่เมืองพัทยาจะไปใช้สิทธิ์นายก
เลือกตั้งนายกเนี่ยก็ต้องวางแผนการเดินทางพกร่มพกอุปกรณ์กันฝนกันไปด้วย
ส่วนภาคใต้ค่ะจะมีฝนทั้งสองฝั่งร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่อนข้างตกหนักตกเยอะนะคะ
แล้วก็จะเน้นตกหนักทางตอนบนของภาค
โดยเฉพาะจุดทะเลอันดามันจะมีฝนและคลื่นสูงประมาณสามเมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งก่อนนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าขนองมากถึงร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่เช่นกัน
โอกาสครึ้มและมีฝนตลอดทั้งวันค่ะ
ใครเดินทางไปเลือกตั้งก็วางแผนการเดินทางเช่นเดียวกันนะคะ
และนี่คืออีกหนึ่งหน้าที่ของประชาชนคนไทยที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อย่านอนหลับทับสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์ของเรานะคะ
ดิฉันอยากจะบอกว่าแม้ว่าฟ้าฝนจะไม่เป็นใจ
แต่ก็ขอให้ได้ผู้ว่าที่ถูกใจก็พอ
ไปเลือกตั้งก่อนนะคะสวัสดีค่ะ